เรื่องราวของหนุ่มหล่อสุดเซ็กซี่คนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

เพราะว่าดิฉันไปโฟกัสที่จุดอื่น

เขาก็ร้องเพลงเพราะอยู่แล้วเป็นนักร้องประกวดนะคุณ
นั่นแหละแต่หลังมานี้เขามีผลงานเซ็กซี่เยอะไง

ใช่ล่าสุดแวะมาที่สตูดิโอไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ชื่อเธอมาฝากแฟนกันด้วยนะคะ
สำหรับเพลงนี้เนี่ยมีเนื้อหาพูดถึงความรักครั้งเก่า
ที่ไม่สามารถลบชื่อเธอคนนั้นไปจากความทรงจำได้
โดยหนุ่มนัทเนี่ยบอกว่าเพลงนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากประสบการณ์โดยตรงของตัวเอง
ก็เลยถ่ายทอดออกมาจากอินเนอร์ของตัวเองล้วนเลยนะจ๊ะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาคนนั้นได้จางหายออกไปจากเมมเมอรี่เรียบร้อยแล้วจ้า
ผมว่าน่าจะมีหลายคนนะที่ผ่านไปแค่ไหนมันก็จะยังมีสักชื่อที่มันยัง
เรายังลืมไม่ได้เรายังย้อนกลับไปคิดถึงเขาเรื่อย
คือผมก็อายุไม่น้อยนะมันก็ต้องเคยมีประสบการณ์แบบรักใครสักคนแล้วมันไม่สมหวัง

ที่เหมือนอยากจะสนับสนุนเราจริง

ฝากไว้ด้วยนะครับกับซิงเกิ้ลเพลง